กันดีกว่านะคะต้องบอกว่าแม่เป้ยของเราเนี่ยเป็นปลื้มอย่างมาก
เห็นวิริกรรมแสบซ่าของลูกสาวเนี่ยมองไปมองมา

ลกนะคุณผู้ชมแล้วไม่ใช่แค่รอยยิ้มของทุกคนในครอบครัวค่ะ
นี่แหละคือประธานบริษัทที่แท้จริง

เขาเป็นอะไรที่เป็นเด็กที่มีเอ็นดิจี้สูงมากอะ
แล้วเขาก็จะสร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคน
คอยสั่งทุกคนให้ทำนู่นทำนี่เป็นเหมือนบอสเออเป็นเหมือนเจ้านาย
เป็นเหมือนนักเลงคุมบ้านทุกคนต้องเชื่อฟังฉัน
นางก็คือเหมือนมินิเป้ยนี่แหละแต่ว่านางจะเยอะกว่า
สวยไม่ได้เพราะนางน่ารัก นางบอกนางน่ารัก
ไม่อ้วนไม่ได้นางสมบูรณ์แข็งแรง อ้วนไม่ได้
อย่าเรียกว่าอ้วนให้เรียกว่าสมบูรณ์
ถูกต้องนะคะแล้วต้องบอกว่าน้องปารินนะคะเป็นเด็กที่กล้าแสดงออก
เป็นเด็กมั่นใจนะคะถ้าถามแม่เป้ยเนี่ยอยากเป็นเจ๊ดันเข้าสู่วงการหรือเปล่าเนี่ย
เป้ยบอกว่าคือคงไม่ทำหน้าที่เจ๊ดันหรอกนะคะ
แต่ถ้าอยากน้องเข้าถ้าอยากเข้าวงการจริงก็พร้อมสนับสนุนนะคะ
ก็แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ
แต่ว่าเป็นแบบนี้น้องปารินก็น่ารักนะคะ
ขวัญใจพี่ป้าน้าอาแบบนี้แหละค่ะ

เอาจริงติดตามคลิปต่างของแม่เป้ยนี่บอกเลยว่าปารินนี่เป็นคนที่กินอร่อยมาก

เออนะคะเห็นแล้วอยากกินตาม
นิดนึงนะคะเมื่อกี้แม่เป้ยสวยมากเลยค่ะชุดแดง

มากเลยนะคะรอดูติดตามผลงานละครนะจ๊ะ